คุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยมาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่ เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ ครับ
มีคลิปมาที่จะมาให้ดูเนี่ยเพื่อเตือนภัยนะ
คลิปก็มีจากทั้งหมวกที่ติดกล้องติดหมวกกล้องหน้ารถหลายคลิปเลยคุณผู้ชม

เป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์เขาก็ออกทริปไปเที่ยวกัน
แล้วปรากฏว่าถนนเนี่ยโอ้โหมันเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันก่อนเลยค่ะ ว่าแล้วเชียว เอา แล้วตอนมันลงบอกเขาด้วย น้ำมันน้ำมัน น้ำมันน้ำมัน น้ำมันน้ำมัน น้ำมันน้ำมัน ดอน้ำมันนี่หว่า
โอ้โหเห็นไหมคุณข้างหน้าเนี่ยก็ระเนระนาดไปแล้ว
พอบิ๊กไบท์คันนี้ตัดขับตามมาเนี่ยก็เจอเหมือนกัน
เขาก็เลยต้องรีบบอกรถข้างหลังค่ะ
กไม้โบกมือใหญ่เลยน้ำมันน้ำมันน้ำมันให้ชะลอ
โดยกลุ่มบิ๊กไบท์นี้เขาออกทริปไปท่องเที่ยว
ก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์แชร์ดูสิเห็นชัดเลยเนี่ยนะ
เป็นคราบน้ำมันบนถนนที่จังหวัดพังงาค่ะ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บกันจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ลื่นเพราะว่าคราบน้ำมันได้รับบาดเจ็บกัน สามถึงสี่ คน

ทีนี้บางคนบอกว่าเอ๊ะแค่คราบน้ำมันบนถนนเนี่ย

ถ้าเกิดรุนแรงกว่านี้นี่มีเสียชีวิตได้นะคะ
แล้วก็บิ๊กไบท์เขาก็ยี่ห้อแพงนะคุณนะ
เขาก็เอาเหตุการณ์เป็นกล้องหน้ารถสองมุมสองคันเลยนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูแท็กซี่ดีสีชมพูใช่ไหมเนี่ย
นี่ครับโอ้โหมาจากซ้ายสุดเดี๋ยวทุกคุณดูนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวดูวิธีการเขาแท็กซี่คันนี้จะทำอะไร
เห็นไหมรถนี่บีบแตรแล้วนะ คันดำนี้หยุด ให้คือ แท็กซี่ ตัดมาอย่างนี้เลย
จะกลับ รถสิเนี่ยแล้วเป็นยังไงโอ้ย นี่
หลายคนในโลกโซเชียลเห็นคลิปนี้แล้วบอกโอ้นี่แหละ
ผลจากความมักง่ายนะ นับดูเมื่อกี้กี่เลน
คือแท็กซี่คันนี้ออกจากซอยมาอันนี้เป็นอีกมุมนึงนะ
แต่อีกมุมหนึ่งรถคันที่เขาหยุดให้คันดำที่หยุดให้แล้วเนี่ยค่ะ
เลนขวาสุดเขามาเร็วเหมือนกันนะฮะ
แท็กซี่ตัดมาเนี่ยหกเลนนะทำให้สุดท้ายเนี่ยรถเลนขวา
คันนี้ค่ะเขาก็เบรกไม่ทันชนแบบเต็มแรงเลย
แล้วก็กระเด็นไปถูกรถเก๋งอีกคันที่รอกลับรถอยู่ด้วย
ดังนั้นคุณผู้ชมที่บอกว่าเตือนกันเนี่ยเรื่องกฎจราจรอันนี้ก็สำคัญ
จะกลับรถอะไรก็ต้องดูให้ดีไม่ใช่จู่ตัดเลนมาแบบนี้
นอกจากเตือนภัยแล้วยังเตือนใจกันด้วยนะ
หลายคนก็ถามไปกลับข้างหน้าไม่ได้เหรอ

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสี่ทุ่มที่ผ่านมาเองนะคะ

อันนี้เกิดเหตุที่ถนนเทพรัฐบางนาตราดขาเข้ากรุงเทพมหานคร

นี่ดูสิคือเห็นทะเบียนชัดเลยอะรถกระบะคันนี้
เพราะว่าเขาไปชนท้ายรถเก๋งไปชนมอเตอร์ไซค์

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือขับแล้วก็ลากรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
รวมถึงถอยชนเพื่อหนีไปทางบางปะกง
รถเก๋งที่ถูกชนก็เสียหายคันนี้ค่ะคุณผู้ชม
เห็นไหมเขาพยายามที่จะเรียกแล้วนะ

ดูสิดูคนก็ต้องหนี
ไม่งั้นจะโดนทับเท้าเอาได้นะคะ
รถกระบะคันนี้เนี่ยเขาหนีเข้าไปในซอยวัดหอมศิลป์
พอถึงสะพานข้ามคลองหน้าอบตหอมศิลป์
ก็ไปชนรถกระบะป้ายแดงอีกคันหนึ่งที่วิ่งสวนมา
หลังจากนั้นก็เสียหลักตกคูน้ำข้างทางไปต่อไม่ได้
แต่ว่าคนขับรถเปิดประตูรถออกมาก็วิ่งหนีเข้าไป

รวมถึงมีคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอยู่ในรถ
แล้วก็ตำรวจมาสอบสวนก็ทราบว่าคนขับรถกระบะเนี่ย
ชื่อว่าในโชคที่เขาทำแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เมาไงกลัวไงว่าตำรวจจะตรวจ
แล้วก็มีการให้เป่าแอลกอฮอล์กลัวถูกจับดำเนินคดีเมาแล้วขับ
เลยหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยค่ะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ชื่อรู้ที่อยู่รู้หมดทุกอย่างแล้ว
เดี๋ยวจะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ยังไงก็หนีไม่รอดแน่นะคะครับ